ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์ที่สิงห์บุรีหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา ค่ะ
ไปเป็นชู้กับภรรยาของตัวเอง เมื่อคืนนี้ตามไปหาเขา ค่ะ
ถึงที่แล้วแทงเขาตายนะฮะ ทิ้งศพเอาไว้แล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดจับคนก่อเหตุได้แล้วนะครับตำรวจกับกู้ภัยดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
นี่ไปตรวจสอบจุดที่เจอศพนะครับ ผู้ตายชื่อนายจำปานพรัตน์อายุห้าสิบเอ็ดปี
หลังจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเนี่ยมีคนเขาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้
เสียงดังลั่นทุ่งเลยทุ่งนาที่หมู่สองตะบนงิ้วรายอำเภออินบุรีที่จังหวัดสิงห์บุรี
พอตำรวจมาตรวจสอบก็เจอว่านายจำปา เสียชีวิตอยู่ริมทุ่งนาแล้วนะครับ
สภาพนอนตะแคงแล้วตัวเนี่ยจมลงไปในนา ขณะเดียวกันก็มีเลือดนี่เต็มตัวไปหมด
พอนำศพขึ้นมาพบร่องรอยถูกของมีคมคล้ายถูกมีดแทงเข้าที่ลำตัว
แปดแผลด้วยกัน แล้วมีปลอกมีดถูกทิ้งไว้ที่พงหญ้าแถวนั้น
มีจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดทิ้งเอาไว้ด้วย
ได้ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เขาชื่อพี่ออสนะพี่ออสก็พาคุณภูริพัฒน์ไปดูจุดที่เจอศพ
นายจำปาเมื่อคืนนี้ นี่ยังมีพวกร่องรอยคราบเลือดอยู่เลยนะครับ
พี่ออสบอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณสองทุ่มนั่งตัดไม้อยู่ที่
บ้าน แล้วมีนายธวัชชัยหรือว่านายเอขี่จักรยานยนต์มานะมา
ถามว่าเห็นจำปาไหม จำปาอยู่ไหนนี่ฮะทุ่งนาที่หมู่สองงิ้วราย
อินบุรีสิงห์บุรีนะครับ พี่ออสบอกก็บอกไปว่าอ๋อก็เนี่ย เห็น
เขาขี่รถจักรยานยนต์ออกไปข้างนอกไม่รู้ไปไหน ในเอก็เลย
ขี่รถไปรอนายจำปาอยู่ที่เถียงนา ประมาณสามทุ่มครึ่ง นายจำปา
ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่เถียงนานี่ฮะพี่ออสบอกตอนนี้ได้ยิน
เสียงทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเสียงดังมาก ทะเลาะกันอยู่พัก
ใหญ่ ก็เห็นในเอขี่จักรยานยนต์ออกมา ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะจะ
ต้องเกิดอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ก็เลยตะโกนเรียกนายจำปา
หลังจากนายเอ๋เนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ก็
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบ
ว่านายจำปาถูกแทงเสียชีวิตแล้ว
ขณะเดียวกันนะครับในเอนะครับ หลังจากก่อเหตุแทงเขาตายแล้วเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้านของลูกสาว ของภรรยาเขาอ่าเป็นลูกสาวที่
เป็นลูกติดของภรรยาเขา อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
แล้วตำรวจ ก็ติดตามไปจับกลุ่มตัวได้ เมื่อช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมานะครับ
ในเอเนี่ยสารภาพอ้างว่าลงมือฆ่านายจำปาเพราะหึงหวง
นี่ช่วงที่จับได้เมื่อคืนนี้นะครับ อ้างว่าหึงนายจำปา
นายจำปาเนี่ยแอบมามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียของเขา
เลยตามไปหาที่กระท่อมที่เถียงนาเมื่อคืนนี้จะไปเคลียร์ปัญหา
แต่บันดาลโทษะ ใช้มีดแทงเขาตาย กระหน่ำแทงเลยนะฮะแปดแผลนะครับ
เราได้ไปคุยกับภรรยาของในเอนะฮะในเอผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนะ
เธอบอกกับเราว่าอย่างนี้นะฮะ บอกไม่คิดเลยนะว่าสามีเนี่ยจะไปฆ่านายจำปา
ยืนยันว่าตัวเธอกับนายจำปาผู้ตายไม่ได้มีอะไรกันเลยไม่ได้เป็นชู้กันด้วย
มันเป็นความหึงหวงของนายเอเพียงคนเดียว เธอเพิ่งอยู่กินกับนายเอมาห้าเดือน
ช่วงแรกโดยเฉพาะสองเดือนแรกเนี่ยโอ้โหช่วงโปรโมชั่นเลย เอ๋นี่เป็นคนดีมากหาข้าวหาปลาให้กินหาเงินหาทองให้ใช้
มาได้แค่สองเดือนออกไลน์ หึงหวงทำร้ายทุบตี
ถึงขั้นขังเธอกับลูกชายคนเล็กเนี่ยที่เกิดกับสามีเก่าเนี่ย
ไม่ให้ออกจากบ้าน ลูกต้องขาดเรียนไปด้วย

ล็อกกุญแจ ล็อกกุญแจให้เราอยู่ในบ้าน

กินอยู่มีเขาจะหามาให้
ถ้าเขากลับมาเขาก็จะมาวนตามบ้านเนี่ย

แม่หนูคิดว่าแผลประจำ
พัดคือว่า สักวันหนึ่งคงตายอะ
นี่หึงขนาดขังเมียไม่ให้เมียออกจากบ้านเลยนะฮะ
ส่วนลูกสาวของภรรยาในเอ
นะครับเป็นลูกที่เกิดกับสามีเก่านะฮะเธอบอกว่า แรกแรกเธอ
ก็คิดว่าในเอสามีใหม่ของแม่เนี่ยจะเป็นคนดี
นะแต่หลังมานี่เริ่มแปลกแล้วแม่นี่ถูกขังเอาไว้ในบ้าน
ถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ เธอจะไปพาแม่มาอยู่ด้วยในเอก็
ไม่ยอมนะมาฉุดกระชากลากถูดึงแม่กลับไปทุกรอบ พอแม่
ไม่ยอมกลับในเอเนี่ยเคยขู่จะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว ไม่
คิดเลยว่านายเอ๋เนี่ยจะไปฆ่าเพื่อนบ้านตาย เมื่อคืนนี้
หลังจากก่อเหตุเสร็จในเอเนี่ยมาที่บ้านของเธอนะฮะ บอก
จะมาขอเจอแม่เธอ เธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอกถ้าอยาก
เจอแม่เนี่ยยังไงต้องยอมมอบตัวก่อน ค่ะ บอกเออกูยอมกูยอมมอบ
ตัวแต่กูขอกอดแม่อยากจะเข้าคือแบบอยากจะเข้าเลยอะบอก
ไม่ได้กูไม่ให้เข้า ใช่อยากจะเข้าไปหาแม่แล้วถ้ามัน เมื่อคืนเนี้ย
ล็อกตัวแม่ได้หนูจะทำอะไรกันได้อะเพราะกำลังเขาดีกว่า
รู้หนูรู้กันตั้งแต่หัวค่ำแล้วคือหนูก็ตามกันอยู่คือตามเรื่องให้
ตำรวจเขาอยู่ไง ใช่ แล้วเขาก็กลับมานี่ ทางฝั่งของในเอนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ถูกคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณ
ภูริพัฒน์ไปคุยกับแม่ของนายเอนะครับแม่ของผู้ต้องหานะแม่
บอกว่าตั้งแต่ลูกชายมาอยู่กินกับเมียคนนี้เนี่ยแม่ก็ไม่
ยุ่งด้วยเพราะความจริงเนี่ยลูกชายเนี่ยมีเมียอยู่แล้วนะพอ
เกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ทำใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะต้นเหตุมัน
มาจากความหึงหวง ก็เลยนำไปสู่การไปฆ่าคนตายกลาย ค่ะ
ว่าลูกชายเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย แต่ความ
จริงแม่ต้องโทษลูกแม่ด้วยนะ ขณะเดียวกันนะครับ
ผู้ชมครับ ตัวในเอถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.อินบุรีตั้งแต่
เมื่อคืนนะครับถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเรื่องการพาอาวุธมีดนะครับพรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ทำแผนเสร็จจะคุมตัวไป
ฝากขังที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ศพของนายจำปา
ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนตำรวจบอก
ว่าตอนนี้ยังไม่มีญาติติดต่อขอรับศพนะฮะ เพราะเขา ค่ะ
อยู่ตรงกระท่อมตรงเถียงหน้าที่เกิดเหตุคนเดียวเนี่ยมา
เป็นสิบปีแล้ว ก็เลยยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพเลยตอนนี้